เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงงานบดอัดเม็ดมันสำปะหลังที่ชนบุรี
มีคนงานที่เป็นคนไทยถูกฆ่าคือคาดว่าถูกไม้ฟาดก่อนแล้วก็ลากศพเพราะว่ายังมีรอยเลือดเป็นทางยาวเลย
เอาไปทิ้งเหมือนกับเป็นปล่องที่ใช้บดอัดเป็นอัดเม็ดมันสัมปะหลังอะนี่ค่ะ
แต่เป็นปล่องที่แบบไม่ได้ใช้แล้วแต่พอเอาศพไปทิ้งเนี่ยลึกตั้งสามเมตรกว่ากู้ภัยจะช่วยนำศพขึ้นมาได้เนี่ย
โอ้โหทุลักทุเลคราบเลือดเป็นทางเห็นไหมคะ แล้วคนที่ก่อเหตุก็คือคนงานในโรงงานเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
เป็นชาวพม่าแล้วก็ทำงานกับผู้ตายมาเป็นสิบปีนะคะก่อนหน้านี้ก็เคยนั่งกินเหล้าด้วยกันแต่หัวหน้าคนงานบอกว่าคาดว่าสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ตายอะค่ะที่เป็นคนงานคนไทยเนี่ยนะอาจจะเคยตำหนิต่อว่าคนงานพม่าอยู่บ่อยๆ
คนงานพม่าคนนี้ก็เลยเก็บกฎเก็บกฎเก็บกฎโมโหพอกินเหล้าเมาทำร้ายจนตายแล้วก็เอาศพไปทิ้งเนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่ายังตามตัวอยู่นะคะคนก่อเหตุไม่รู้หนีกลับพม่าไปแล้วหรือยัง
เตรียมที่จะรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับค่ะเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปนะคะเนี่ยค่ะผู้เสียชีวิตคือในสมเกียรติจันทร์อายุห้าสิบสองปี
ศพทิ้งอยู่ในเนี่ยนี่ค่ะกว่าจะเอาขึ้นมาได้เป็นเหมือนเป็นปล่องอะนะคุณผู้ชมลึกลงไปตั้งสามเมตรอะเป็นเครื่องบดอัดมันสำปะหลังเครื่องเก่าไม่ได้ใช้งานมายี่สิบกว่าปีแล้วสภาพศพ นี่ปล่องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วลึกค่ะเจ้าหน้าที่บอกกว่าจะนำขึ้นมาได้ นี่ สภาพศพอืม คือหัวแตกนะคะ ที่ศีรษะเนี่ยคือแผลลึกเลยแล้วเจอไม้สนยาวสองเมตร มีเลือดติดอยู่ด้วยค
ว่าไม้สนอันนี้นี่ไม้ท่อนี้ไม้ท่อนเบอร์เลอร์เลยค่ะครับไม้นี่แหละคนร้ายฟาดไปที่หัวของผู้ตายจนเขาเสียชีวิตแล้วก็ลากศพไปทิ้งนี่คือหลักฐานสำคัญนะคะคืออาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุวันนี้เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐลงพื้นที่ไปค่ะที่จุดเกิดเหตุนะคะโรงงานบดอัดเมตรมันสัมปะหลังท
เหล้ากันอยู่หน้าห้อง แล้วย้ายมากินกันต่อที่โต๊ะหินอ่อนใกล้บ้านพักคนงานคาดว่าผู้ตาย กับแรงงานพม่าทะเลาะกันเมาแล้วทะเลาะกันเพราะว่าเวลาที่นายสมเกียรติผู้ตายดื่มเหล้าก็จะชอบพูดต่อว่าคนอื่นจนเป็นเรื่องปกติแต่แค่พูดต่อว่าไม่เคยไปทำร้ายใคร แรงงานพม่าคงถูกต่อว่าก็เลยโมโห ต่อยกับนายสมเกียรติ แล้วก็นายสมเกียรติ
แรงงานพม่าคงคว้าไม้แล้วท่อนไม้มันยาวมันใหญ่อะค่ะวิ่งตามมาแล้วทุบตีไปที่ตัวนายสมเกียรตินายสมเกียรติก็หนีไปลานหน้าอาคาร แล้วก็ถูกตีซ้ำ หนักเลยก็คือตีเข้าไปที่หน้าที่กรามด้านซ้ายเลือดไหลนองเต็มพื้นแล้วเสียชีวิตตรงนั้นแรงงานพม่าก็เลยเนี่ยค่ะลากนายสมเกียรติ ไปทิ้งที่เครื่องบดเก่าโยนทิ้งลงไปปล่องตรงนั้นลึกสามเมตร
กระสอบปุ๋ยมาปิดอำพรางศพ หัวหน้าคนงานบอกว่าปกติแล้วทั้งคู่ก็กินเหล้ากันบ่อยอะค่ะไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะหลังเกิดเหตุคนก่อเหตุที่เป็นแรงงานพม่าก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปพร้อมกับแฟนสาวชาวพม่าค่ะ

แต่ก็นายสมเกียจเสียชีวิตไปแล้วก็ไม่มีโอกาสจะชี้แจงอะไรนะคะว่าจริงแล้วก่อนเกิดเหตุไปด่าแรงงานพม่าก่อนจริงไหมทะเลาะกันบ่อยบ่อยด่าแรงงานพม่าคนนี้บ่อยจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อมูลจากหัวหน้าคนงานครับที่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะคะทั้งคู่ทั้งผู้ตายและคนก่อเหตุนางขวัญใจรุ่งรำพันธ์ภรรยาของผู้ตาย
นำศพสามีมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองรีนะคะแล้วก็บอกกับทีมข่าวว่าเมื่อวานก่อนเกิดเหตุหลังเลิกงานก็กลับมาที่บ้านพักเห็นสามีดื่มเหล้า ก็ไปบอกว่าเลิกกินเหล้ากันได้แล้วแต่สามีก็ไม่ฟังแล้วก็ต่อว่าเธอด้วยเธอก็เลยงอนเดินหนีไปนั่งในป่าอยู่คนเดียวจนถึงกับเที่ยงคืนนะคะ ถึงจะเดินกลับมาที่ห้องพัก พอกลับมาอ้าวสามีไม่อยู่ตื่นเช้ามา
สามีก็ไม่อยู่ก็ไปทำงานตามปกติสุดท้ายญาติโทรมาบอกว่าสามีเสียชีวิตแล้วเธอเองยอมรับว่าสามีเธอเวลาเมาทีไรชอบว่าคนอื่นจริงๆอันนี้ภรรยาของผู้ตายบอกเลยนะคะ แล้วก็ยอมรับว่าชอบด่าแรงงานพม่าจริงๆด่าเขาเป็นประจำทั้งๆที่ก็ทำงานด้วยกันมาเป็นสิบปีแล้ว ครับ

ก็เลยคาดว่านี่แหละค่ะคือสาเหตุคือผู้ตายอาจจะไปตำหนิต่อว่าแรงงานพม่าอยู่บ่อยๆบวกกับเมากันด้วยไงนั่งดื่มเหล้าด้วยกันทั้งคู่
ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
แล้วก็เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
คนร้ายก็หนีไปพร้อมกับแฟนสาวที่เป็นชาวพม่าเหมือนกัน
คือเรื่องราวลักษณะแบบนี้เนี่ยบางทีมันก็นำมาสู่ความรุนแรง
คือก็เข้าใจว่าความอดทนของคนเนี่ยมันมีขีดจำกัดใช่ไหม
แต่การแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงเนี่ยอันนี้ไม่ได้
ใช่แล้วหลายครั้งสาเหตุคือเมาไง
พอยิ่งดื่มเหล้าโอ้โหทีนี้หนักเลยอะ
คือถ้าไปแก้ปัญหาลักษณะแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรื่องจบนะฮะ